สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะฝนที่ตกลงมาหนักๆในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะคะอาจทำให้พี่น้องชาวนาและเกษตรกรเริ่มยิ้มออกนะคะ
มีน้ำเติมเข้าไปในสวนในไร่ค่ะ ส่วนในวันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันที่ประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีฝนตกนะคะกระจายทั่วทั้งประเทศค่ะ
ราว สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นยังต้องระวังฝนกันอยู่
โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือนะคะ แล้วก็ภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ ที่จะมีฝนมากที่สุดนะคะ ราว สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ
เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชมบริเวณประเทศเวียดนามนะคะ
ซึ่งส่งผลกระทบทางอ้อมแก่ประเทศไทยของเราค่ะ
อกจากนี้ยังคงมีลมพัดหอบน้ำเมฆเข้าไปเกาะเป็นเมฆฝนในประเทศไทยด้วย
ซึ่งหลังจากนี้ฝนจะเริ่มลดลงเรื่อยค่ะแต่จะไปตกหนักอีกทีอีกครั้งนะคะ
ในช่วงปลายสัปดาห์นี้ค่ะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักได้เลยค่ะ